จากเรื่องของการตรวจที่จะต้องทำแบบเชิงรุกแล้ว
ตอนนี้เรามองไปที่เรื่องของการฉีดวัคซีนแบบเชิงรุกเช่นเดียวกัน
ใจตอนนี้อยากฉีด มีไหม อืม ใช่ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละว่า
เรื่องนี้ไปถามนะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
มาไหมคะแล้วมาเมื่อไหร่คะแล้วกำหนดที่รณรงค์ให้ไปฉีดเริ่มต้นเนี่ย
วันที่เจ็ดมิถุนายน มันจะมีไหมคะ คือจริงๆถ้าดูตามไทม์ไลน์ที่เขาเคยแถลง
แถลงกันออกมาจริงจริงก็คือมิถุนายนนะที่จะเป็นล็อตใหญ่ที่เอ่อ
จากยุโรปอะอืมได้ยังได้หรือยังเออได้ยังเอาสรุปแล้วเนี่ย
คุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะให้สัมภาษณ์ระบุว่าผู้ผลิต
ว่าจะส่งมอบวัคซีนให้กับไทยตามกำหนดกำหนดคือมิถุนายนตามตารางเลยนะคะมิถุนายน
แต่จำนวนหกล้านโดสสิบล้านโดสที่เขียนไว้เมื่อสักครู่นี้เป็นไกด์ไลน์เท่านั้น
ยังไม่ได้กำหนดในสัญญา
เขาบอกเขาจะส่งเดือนมิถุนายนนะครับ
แล้วเราก็แจ้งเขาไปแล้วว่าเราจะฉีดตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป
เขารับทราบทุกอย่างหมดแล้วเขาก็ต้อง พยายามที่จะบริหารจัดการ
นอกจากนี้คุณอนุทินระบุด้วยว่าอยากให้ประชาชนมีความมั่นใจและเชื่อมั่นในรัฐบาลว่าวัคซีนพอ
และคนไทยก็ต้องได้รับวัคซีนครบกันทุกคนตามกำหนดเดิม
สำหรับคนที่จะมาถามว่าจะทันไหมวันที่เจ็ดมิถุนายน
ซึ่งลักษณะเป็นการรณรงค์ให้ทั่วประเทศคือเริ่มต้นฉีดวัคซีนนะคะเจ็ดมิถุนายน

คุณอนุทินบอกว่าตอนนี้ไม่ขอตอบแล้วนะคำถามแบบนี้
เพราะคำถามเหล่านี้ไม่มีประโยชน์
แต่กระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่ามิถุนายนก็คือมิถุนายน
แต่ไม่ได้ระบุวันเท่านั้นเองค่ะ

เมื่อก็เขาดีลกับกระทรวงสาธารณสุขไม่ใช่เหรอคะ
โยนความรับผิดชอบให้ประชาชนแบบนี้
มีการแถลงการยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสั่งซื้อวัคซีนซีโนแวคของรัฐบาล
และไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นบริษัทซีโนแวค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่เป็นข่าว
แต่ตัวเองก็เป็นผู้ลงทุนนะคะ

โดยเครือเจริญโภคภัณฑ์เป็นเพียงผู้ถือหุ้นรายย่อยในบริษัทนี้เท่านั้น
นอกจากนี้นะคะการที่เป็นผู้ถือหุ้นรายย่อย
ไม่มีสิทธิ์ในการบริหารหรือแทรกแทรงการตัดสินใจ
ดังนั้นหากพบว่าหลังจากนี้
มีคนเอาข้อมูลแบบนี้เป็นข้อมูลที่บิดเบือน

ทางบริษัทบอกว่ามีความจำเป็นต้องดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ

ช่องทางต่างในการลงทะเบียนรอรับวัคซีน
คุณอย่ารอค่ะคุณลงทะเบียนไว้เลยรอก่อนเลยเราเนี่ย

สำหรับคนที่ไม่ใช่เป็นเจ็ดกลุ่มโรคเสี่ยงแล้วก็อายุเกินหกสิบเนี่ย
สามารถลงทะเบียนและจองฉีดวัคซีนได้แล้วนะคะ
ก็เข้าไปลงทะเบียนไว้ในหมอพร้อมแอปพลิเคชัน
แล้วก็ไปจองเลือกจองฉีดวัคซีนในโรงพยาบาลในศูนย์ที่ใกล้บ้าน

จะได้วันและเวลาที่ว่างแล้วก็ที่คุณสะดวกด้วย
รวมถึงวันที่สามารถไปรับวัคซีนได้ก็รีบไปฉีดกันก็แล้วกันนะคะ